เราต้องเริ่มกันด้วยข่าวเศร้าจริง
เพราะถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงพี่ แจ๊ค ใช่ นะคะบันเทิง
หลังจากที่ป่วยด้วยโรครุมเล้ามานานกว่า แปด ปีคุณผู้ชมนะคะ
อย่างที่ทราบกันค่ะคุณอาภัยโรธใจสิงห์เนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังนะ
เขาเล่นหนังมากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เรื่อง
ละครไม่ต้องนับนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งคุณอาเนี่ยนะคะจากไปอย่างสงบที่บ้านพักส่วนตัวเมื่อเช้ามืดวันนี้เลยค่ะ

ท่านล้มป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ

แล้วก็ยังล้มป่วยด้วยหลายโรคค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองตีบ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงหัวใจและต่อมลูกหมากโตนะคะ
ก่อนจะพบว่ามีอาการปอดติดเชื้อแล้วก็รักษาตัวมายาวนาน
เป็นระยะเวลาทั้งหมด แปด ปีด้วยกันค่ะ
โดยเมื่อเช้านี้นะคะพี่ปูปริศนาค่ะ
อดีตนักแสดงรุ่นใหญ่ก็ได้โพสต์อะไรต่อการจากไปของคุณอาไพโรธนะคะ
พร้อมแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบอย่างเป็นทางการค่ะคุณผู้ชม
ส่วนกำหนดการงานสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
จะมีพิธีรดน้ำศพเย็นนี้ที่วัดลาดพร้าวนะคะช่วงสี่โมงเย็นค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งในโลกโซเชียลนะคะก็มีการออกมาโพสต์มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับรวมไปถึงลูกสาวของคุณอาภัยโรธด้วยนะคะ
คุณชัญพัฒน์ใจสิงค่ะได้โพสต์ข้อความนี้ไว้คุณผู้ชมบอกว่า
หนูรักพ่อมากเชื่อว่าพ่อรู้สึกถึงความรักนี้อยู่ตลอด
พ่อคือทุกอย่างในหัวใจหนูเองก็ทำใจไม่ไหวจริง
คุณพ่อไพโรธใจสิงนะคะได้จากไปอย่างสงบ
เช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ
ก็คุณอาประวัตินะคะก็มีลูกทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็ทราบข่าวคุณอาไม่สบายนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนดาราหลายท่านนี่ก็ไปร่วมไปให้กำลังใจอยู่นะคะ
อย่างเมื่อเช้าได้คุยกับพี่ตุ๊กดวงตานะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหก็รู้สึกตกใจเหมือนกันทราบข่าวพร้อมเราเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วพี่ตุ๊กยังเพิ่งไปเยี่ยมคุณอาเหมือนกันนะคะ
ก็เพิ่งมาทราบข่าวนี้แหละค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลที่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนเลยนะคะ
ละครรู้จักทั้งประเทศนะคะ
ระหว่างที่คุณอานั้นป่วยอยู่นะคะทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้มีการมาขอรับบริจาคนะ
เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้อยากเดือดร้อนคนอื่นนะคะ
มีกำลังในการทำทำผ้าขนหนูเยื่อไผ่ออกมาขาย
ทำสังกฐานด้วยภรรยาเท่าที่ทราบนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะคุณอาค่ะ